ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีตุลความรักเพื่อนต่างเพศ
จะช่วยให้ชีวิตสดใสมีความสุข
เดินหน้าสารสัมพันธ์กับคนหมายปองได้เลย
คนมีคู่อาจต้องห่างกันด้วยเรื่องงาน สามถึงเจ็ด วัน
สุขภาพระวังอันตรายจากสัตว์เลื้อยคลาน
สุนัขทั้งเลี้ยงและจรจัดระวังปัญหาด้านสายตา
โลหิตและหัวใจทำงานบกพร่องมีเหตุต้องไปเยี่ยมญาติเจ็บป่วยในโรงพยาบาล
การเงินจะรู้สึกขยันขันแข็งมุ่งหน้าทำมาหากิน
ทุ่มเทแรงกายปัญญาประสบการณ์หาเงินอย่างไม่ย่อท้อ
หาเงินได้เก่งก็ใช้เงินเก่งด้วยอาจจะเกินรายได้
วางแผนใช้เงินให้ดี การงาน งานเบื้องหลังปิดทองหลังพระ
จะส่งผลดีกว่าทำตัวเด่นดังออกหน้าออกตา
ก่อศัตรูให้เกิดขึ้นทำให้งานที่โดดเด่นต้องหยุดชะงัก
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์